คนดังเนี่ยซ้ายทีก็โดนด่าแล้วนะคะ

ภรรยาคุณชาคริสนี่เกิดจากภาพนี้เลยนะคะ
เขาก็ไปถือดอกไม้ไงแล้วก็โพสต์บอกว่า
เออเนี่ยเป็นร้านดอกไม้ของคุณป้าน้องโพ

เท่านั้นแหละชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้เลย

ตามแรกก็โอเคหลังขายจัง

เหนื่อยจะตามไบรบายนี่คือแบบบ๊ายบายนะ

เพราะว่ามีอีกคนนึงที่เข้าใจนะคะ

ก็บอกเลยว่าเออเนี่ยคนเขาทำมาหากิน
คุณสังเกตตัวเองไหมว่าเป็นคนขวางโลก

เขาเนี่ยช่วยกันทำมาหากินก็ดีแล้วเป็น
ลาแล้วยังไงจะให้เกาะสามีกินเหรอ

คือตอนนี้ในอินสตาแกรมคุณแอนคุณชายอินก็อยู่นิ่ง
อยู่เงียบอะเนาะปล่อยให้เรื่องมันผ่านไปนะคะ

เขาจะมีแบบว่าแอดเขยจันทร์

เขาตำไอ้นี่ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอง
เพราะเขามีปลาหมึกแบบปลาหมึกแดดเดียวอะไรอย่างนี้มา

ดี๋ยววันหลังลองสั่งลองชิมดีกว่า ถือว่ามีคอมเมนต์บอกว่า

เพราะฉะนั้นชาวเน็ตก็อยู่เฉยนะคะ